อีกภาคส่วนหนึ่งคนบันเทิงก็ผนึกกำลังกันลงช่วยเหลือชาวบ้านที่เจอกับสถานการณ์น้ำท่วมฮะ ครับ
แบ่งเป็นห้าสายห้าสายเนี่ยแบ่งยังไง
ก็จะมีพี่บินเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์พี่ฝันดีฝันเด่นพี่บุ๋มปนัดดา
ครบถ้วนเลยนะฮะเดี๋ยวมีบรรยากาศใครบ้างเอาพี่บินก่อนได้ไหม
ห้าสายที่ว่านี้ตามที่หน้าจอทีวีพี่บินหรือพี่ท็อปบินบรรลือฤทธิ์
กับพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์พี่บินเนี่ยอยู่ที่จังหวัดสุโขทัย
พี่ เอกพันธ์ไปท่าตะโกนครสวรรค์พี่เล็กฝันดีฝันเด่น
แล้วเขาคือฝันอะไรอเล็กฝันเด่นฝันเด่นจัญญาธนากร
ไปพร้อมกับทีมใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกันไปที่ชัยบาดาน
จังหวัดลบบุรีพี่เปิ้ลนาคอนก็ไปด้วยพี่บุ๋มปนัดดาก็ไปด้วย

ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลบ้านกล้วยพี่บินก็เอาเงินเหมือนกับเป็นซิกเนเจอร์พี่บิน
เวลาลงช่วยเหลือเนี่ยก็จะเอาเงินสดคือไปเอาเงินสดไปให้

หลังจากน้ำลดเอาเงินสดเนี่ยเอาไปใช้จ่ายได้นะครับ
ข้าวของเครื่องใช้ก็ใช้เฉพาะหน้าเลยนะครับ
ลงพื้นที่จังหวัดสุโขทัยนี่คือพี่บินบรรลือฤทธิ์
ขณะเดียวกันพี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ไปอีกพิกัดหนึ่ง
ก็คืออำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์
บางครัวเรือนเนี่ยน้ำท่วมถึงชั้นสองเลยนะ
ลำบากลำบลมากก็แบกข้าวแบกของ
ไปให้การช่วยเหลือเป็นการเบื้องต้นนะครับ
ส่วนพี่เล็กฝันดีพี่เล็กฝันออกพี่เล็กฝันเด่น
ฝันเด่นไปที่ชัยบาดานจังหวัดลบบุรี
ไปพร้อมกับทีมใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกัน
ไปช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงคุณยาย
ต้องเอาออกมาก่อนฮะเพราะว่าน้ำเนี่ยมันขึ้นขึ้นขึ้นขึ้น
หากยังอยู่ที่เดิมโอกาสที่จะเจอผลกระทบจากน้ำท่วม

ก็เลยพามาก่อนพานั่งเรือออกมามายังที่ปลอดภัยกันก่อนนะครับ
นี่คือภารกิจของพี่เล็กฝันเด่น
ขยับที่พี่เปิ้ลนาคอนขี่เจ็ดสกีสี่ลำ
คนเดียวสี่ลำเหรอสี่คนสิ

เฮ้ยเฮ้ยน้ำงี้ไปได้เหรอเจสสกีไปได้
พี่เปิ้ลนาคอนศิลาชัยก็ไปพร้อมกับทีมเจ็ตสกี
เอาอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ที่มีความจำเป็น
แหวกคลื่นไปเลยฮะขี่เจ็ตสกีแหวกคลื่น
เอาไปให้การช่วยเหลือชาวบ้านที่อยู่ห่างไกล
ไกลตรงไหนมันทุกที่มันไกลหมดแหละ
เจ็ดสกีไปแล้วก็สุดท้ายให้การช่วยเหลือได้

เบื้องต้นเนี่ยยังมีอีกคนนึงนะขยับให้การช่วยเหลือแล้วนักร้องลูกทุ่งคนดังพี่ก้องห้วยไร่ พี่ก้องห้วยไร่เนี่ยแกไปเช่าเรือแกไปขอเจ็ตสกี และให้การช่วยเหลือไปแล้วนะครับคือช่วยตั้งแต่เช้า อืมอ๋อค่ะ
พักก่อนเมื่อคืนที่ผ่านมาเพราะหากยังช่วยเหลือตอนกลางคืนอันตราย

มันคือเดิมเป็นถนนหรือที่เราแล่นอยู่มันคือคลองค่ะ

อันตรายจะเกิดขึ้นกับทีมงานนี่ก็คือ
ภารกิจของคนบันเทิงนะครับ
ให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทย